ซึ่งจริงแล้วเขาก็ติดคดีฟอกเงิน

แต่ปรากฏว่าคุณจำได้ไหมที่เราเสนอข่าวไป

เขาก็ไปรวมกลุ่มในลักษณะเหมือน

แล้วก็ถูกตำรวจสนทุ่งสองห้องจับ
ข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินและพรบจราจร ค่ะ
แล้วก็มันก็ซ้อนกับเหตุการณ์ที่เขาไม่ได้ไปรายงานตัวที่ศาล
ตามนัดหมายในคดีฟอกเงินนี่แหละครับ

ทำให้เขาก็ถึงคราวซวยเหมือนกัน

ก็เพิกถอนการประกันตัวของเขาในคดีฟอกเงิน
เพราะเห็นว่าประพฤติตัวไม่เหมาะสม

สองไปติดคดีฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินอีก
ใช่คือช่วงนั้นมัน ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มิถุนายน
ที่คุณเบนเรสซิ่งเขาบอกว่าผมจำวันผิดจำสลับค่ะ
และทำให้เจ้าหน้าที่ราชธรรมนำตัวไปคุมขัง
เพราะสารถือว่าผิดเงื่อนไขการประกันตัว

ญาติของคุณเบ้นก็เดินทางไปยื่นคำร้องที่สารอาญา
พร้อมหลักทรัพย์ต่างโฉนดที่ดิน

ในการขอประกันตัวอีกครั้ง
แต่ทีนี้ครับล่าสุดสารอาญาพิจารณาเห็นควร
ส่งเรื่องประกันตัวให้สารอุทธรณ์พิจารณา
เนื่องจากคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของสารอุทธรณ์นะครับ
อย่างไรก็ตามสารอุทธรณ์ได้มีคำสั่งโดยพิเคราะห์
แล้วเห็นว่าเบนส์เรสซิ่งขัดคำสั่งสาร

โดยอ้างว่าหลงลืมนัดนั้นไม่น่าเชื่อถือ

และข้อหาทำผิดพรบจราจร
ถือว่าประพฤติตนไม่เหมาะสมอีกด้วย

ไม่อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว

เมื่อสารอุทธรณ์ไม่อนุญาตให้เบนส์เลสซิ่งประกันตัว
ทำให้ต้องถูกคุมขังในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ตามคำพิพากษาต่อไป

แล้วก็ทำให้เบนส์ยังต้องถูกคุมตัวในเรือนจำอยู่นะฮะ